ก็มีการออกมาเรียกร้องกันว่าให้ลื้อถอน

ต้องย้อนกลับไปหน่อยคือก่อนหน้านี้มีมติของคณะกรรมการระดับจังหวัดมา
ว่าให้มีการรื้อบ้านพัก สี่สิบห้า หลัง อันนี้เร่งด่วน
หรืออาคารชุดเก้าหลังอันนี้ก็มีการกำหนดกรอบระยะเวลามา
ก็เป็นข้อเสนอเป็นมติออกมาจากทางจังหวัด
แล้วก็มีทางคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรม

ย้ายสารอุทธรภาคห้าไปที่จังหวัดเชียงราย

ก็ที่เป็นมติของคณะกรรมการระดับจังหวัดมาเนี่ย
ยังไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลย
แล้วกรณีที่มีการย้ายสารอุทธรภาคห้าไปจังหวัดเชียงราย

แต่เจ้าหน้าที่ของศาลก็ยังอยู่ในที่เดิม
ตรงนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าให้หน่อยได้ไหม
เขาก็เลยบอกว่าเขานัดกันตั้งนานแล้วนะคะ
ว่าเดี๋ยววันนี้ ยี่สิบหก สิงหาคม
จะมีการรวมตัวกันเพื่อฟังคำตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาล
นายธิรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานเครือข่าย

พร้อมเครือข่ายและชาวเชียงใหม่นะคะ
เขาก็จัดเวทีรวมพลังสีเขียว
แม่น้ำร้อยสายรวมเป็นหนึ่ง
ที่บริเวณลานประตูท่าแพรอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ก็มีคนไปร่วมงานร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยนะคะ
มีการอ่านแถลงการให้รัฐบาลเร่งรัดให้เกิดความชัดเจน
ดำเนินการตามข้อตกลงในการคืนพื้นที่บ้านพักตุลาการเชิงดอยสุเทพ
เพราะผ่านมาสี่เดือนแล้วยังไม่คืบหน้านะคะ
แล้วก็มีส่อว่าข้อตกลงบางข้อเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้จริง
ก็มีแค่การย้ายที่ทำการสารอุทธรภาคห้ากับบ้านพัก

แล้วก็มีความอึมครึมหลายเรื่องนะคะ
เพราะว่าทางกลุ่มนี้เขาบอกว่ามันมีรายงานข่าวว่าอาจจะมีหน่วยงานอื่น
ไปใช้พื้นที่บ้านพักตุลาการ สี่สิบห้า หลังรวมถึงอาคารชุด เก้า หลังแทนนะคะ

ดังนั้นทางกลุ่มเครือข่ายเขาก็เลยบอกว่า
ป้องกันไม่อยากให้มีคนมาใช้พื้นที่ตรงนี้เพราะอยากจะให้รื้อถอนแล้วก็ปลูกป่าเนี่ยนะคะ
เครือข่ายเขาเลยทำพิธีสาบแช่งนะ
สาบแช่งคนที่เข้าไปอยู่อาศัย
เผาพริกเผาเกลือค่ะตามพิธีล้านนาโบราณ

กับทางสำนักงานเลขาธิการสารยุติธรรมนะคะ
เพื่อย้ายผู้เข้าพักอาศัยในอาคารชุดเก้าหลัง
ให้มาอยู่ในอาคารชุดบนพื้นราบที่อยู่นอกเขตพื้นที่ค่ะ
นายบรรณรสบัวคลี่แก่นำเครือข่ายบอกว่าเรื่องนี้เป็นเหตุผลสำคัญเลย

ถ้าไม่มีความคืบหน้า ยี่สิบหก สิงหาคมจะมีการรวมตัวกัน
ลองฟังเสียงแกนนำเครือข่ายคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะคะ
สินใจ ก็มีคนบางคนบางกลุ่ม เสียดาย เราจึงจำเป็นจะต้องแช่ง

บางคนบางกลุ่มใครไม่รู้พอรู้ว่าศาลจะย้าย พยายามจะบิดเบือนพยายามจะ จูงใจ ผู้มีอำนาจตัดสินใจ
นี่แหละค่ะการรวมตัวกันในวันนี้ทางเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่า
และประชาชนที่เขามาร่วมชุมนุมเขาก็เลยเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะคะ
ว่าให้รักษาข้อตกลงหน่อยแล้วก็เร่งรัดหน่อย
ในการคืนพื้นที่บ้านพัก สี่สิบห้า หลัง และอาคารชุด เก้า หลัง
ให้กับกรมธนารักษ์นะคะแล้วก็ไม่ให้มีหน่วยงานอื่น
หรือใครไปอยู่หรือไปทำประโยชน์ในพื้นที่นี้
แล้วก็ขอให้เร่งพิจารณาตัดสินใจข้อเสนอในการรื้อย้ายบ้านพักและอาคารชุด
คณะกรรมการระดับจังหวัดเขามีมติเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็ให้ปฏิบัติตามมติให้เร็วที่สุดนะคะ
คือไปมีมติไปแล้วไงใช่ไหมทีนี้มันยัง คา ยังนิ่งอยู่
ก็ต้องให้นายกลุงตู่บอกมาอีกสักครั้งนึงว่าเออตกลงเอายังไงแน่